สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณชิสา สวัสดีค่ะสวัสดีคุณชนะค่ะในเวลามากัดให้สะบัดกับเราสองคนในคู่ กัด สะบัดข่าวเสาร์ อาทิ ตย์อุ้ยมันคึกคักจริงๆเลยแหมมาเจอกันแบบนี้เอ้า คู่กัด สะบัด ข่าว เสาร์อาทิ ตย์
คุณชนะคุณมานั่งเท้าคางทำหน้าเซ็งแทร่อย่างนี้ได้ยังไง
เลยคุณคะทำไมคุณมาเซ็งอะไรกันตอนนี้

วันอาทิตย์อาทิตย์ที่สิบเจ็ดเมษายน
โอ้ยคือไม่ได้เซ็งว่าเป็นวันสุดท้ายที่จะได้หยุดหรอกนะ

โอ้ยเซ็งเมื่อวานโดนกินอีกแล้ว
กินได้กินดีกินยันวันสงการ

มีคนโดนกินมีคนได้กินมันก็ว่ากันไป
มันยากนักเหรอที่จะออกตามที่ผมซื้อมา

คุณจะให้สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
ออกรางวัลให้มันตรงกับที่คุณซื้อ
คุณเอาเอาแต่ใจมากเลยนะ

อีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากได้จากใจผมเนี่ย
ก็คือข้อความไลน์ที่คุณผู้ชมจะส่งกันมาได้

และยิ่งเป็นวันสุดท้ายของเทศกาลสงกราน

เชื่อว่าหลายท่านก็กำลังเดินทางกลับมาทำงานที่กรุงเทพ
หรือบางคนก็อาจจะเดินทางท่องเที่ยวยังไง
ขอให้มีความสุขในวันหยุดนี้ด้วยแล้วกันค่ะ
ส่วนวันนี้เรื่องราวข่าวสารของเรามันหลากหลายนะ

ไปดูกันเลยในช่วงของสบัดข่าวเด็ด
โอ้ยสายบิดต้องระวัง
เพราะถ้าบิดแล้วพังก็เจ็บตัวได้
มาย้อนดูตำนานบทใหม่ผีเข้าสิงพระ
เรื่องหลอนข้อนปีที่ไม่มีใครลืม
เดี๋ยวพาไปดูรถแห่วัยจิ๋วจิ๋วแต่แจ๋ว
เครื่องดนตรีไม่ต้องเยอะมาก
แต่ท่ายากนะมีเพียบ

เรื่องราวจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว

ยังเป็นวันหยุดอยู่นะใช้ให้เต็มที่นั่งดูทีวีก็ส่งข้อความไลน์มาหาเรา
ทักทายแฟนรายการไม่ว่าจะเป็นแฟนประจำหน้าคุ้นเคยกันดี
มีหลายคนนะชื่อเสียงเรียงงามเราคุ้นเคย
แฟนใหม่เราก็ยินดีต้อนรับมานั่งคุยกันยามบ่ายแบบนี้ค่ะ
เอาล่ะจะพาคุณผู้ชมไปดูคลิปของเยาวรุ่นสิงห์นักบิด
แหมมันอะไรช่างจะคึกขนองขนาดนั้น
คือพากันไปแว้นรวมกลุ่มกันมาแว้น
พอไปถึงสามแยกก็เกิดเป็นเหตุการณ์อย่างนี้ค่ะ
โอ้โหจุดจบ

นี่ไงคุณผู้ชมดูค่ะคลิปวงจรปิดบันทึกเหตุการณ์ภาพของสิ่งนักบิดแต่ละคน
พุ่งชนกำแพงอย่างจังหนึ่งสองสามสี่ตามมาติดติดเลยอะค่ะ
ปัญหามันเป็นอย่างนี้เหมือนกับว่าจะเป็นทางโค้งด้วยแหละ

แล้วมีคันนึงไม่ได้โค้งตาม

คันหลังน่ะก็คิดว่าอ๋อมันคงตรงได้แล้วมั้ง
ก็ตามกันไปปังปังปังปัง
โอ้โหเป็นเหมือนแมงบินชนกำแพงยังไง

ดูค่ะชนไปเต็มแบบนี้นะ
โดยเฉพาะวัยรุ่นบางทีคึกขนองก็เข้าใจนะว่าอยากจะออกมาแข่งกัน
อย่าเลยเตือนแบบนี้ดีกว่าคุณชิสา
ดิว่าฉันหมายถึงว่าถ้าหากว่าเขาจะขับอะให้ใส่หมวกกันน็อกหน่อยแต่ไม่ได้ให้ไปซิ่งกัน จริง
อย่าซิ่งกันเลยอย่ามาสร้างความเดือดร้อนรำคาญให้กับชาวบ้าน

เอาเวลาดีพวกนี้พักผ่อนแล้วตื่นมาเต็มที่
ไปทำสิ่งดีดีกว่า

เอาแรงของเราไปทำมาหากินทำสิ่งดี

ช่วงหน้าเดี๋ยวมาติดตามกันแบบยาวเลย
คุณชิสาคุณผู้ชมส่งข้อความไลน์กันมาแล้ว
บางคนบอกว่าสงกรานนี้ยังไม่เปียกเลย
น้อยใจไม่มีใครมาสาดน้ำใส่

เพราะว่าบางพื้นที่เขาไม่อนุญาตให้สาด
น้ำนะมันก็เสี่ยงจะติดโควิดกันไง
อาบน้ำ กลับบ้านไปอาบน้ำเลย
อากาศมันก็ยิ่งร้อนอยู่อาบน้ำให้มันชุ่มเย็นไปเลยทีเดียว

แต่อีกอย่างหนึ่งอยากให้มานั่งดูรายการกับเรา
แล้วในช่วงนี้มีเรื่องราวของตำนาน
โอ้โหแต่ไม่ได้ตำนานในทางที่ดีเท่าไหร่หรอกนะ
มาฝากเตือนกันแต่เรื่องของเรื่องที่เป็นเรื่องฮือฮาก็มี
ที่เป็นเรื่องของตำนานในการปราบผี
ใครจะเชื่อผีมาเข้าพระ
ต้องพึ่งปตุชนคนธรรมดาที่เป็นระดับอาจารย์
มาช่วยไล่ผีให้พระครับ
สะพุสะเวสะพุสะเวสะพุสะออกมา
ออกมา ออกมา ออกมา ออกมา มาอยู่กับพระทำไม
มาอยู่กับพระทำไม จะออกไม่ออก
ออกมา ออกมา
ออกมาดีๆนะออกมาออกมา
ออกมาเลยมาแฝงกับผ้าเหลืองได้ยังไง

ออกมา ออกมา

เรื่องนี้เป็นตำนานเลยนะ
เพราะว่าหลายที่หลายทางเขาก็แชร์คลิปนี้ออกไป
ใช่ค่ะเล่ากันมาหลายทีหลายหนเหมือนกัน

ก็คือนายดันัยคงศิลป์หรืออาจารย์ขุนกวีศรีสยามค่ะ
ได้เปิดสำนักวิมารอสูรอยู่ที่ตำบลวังเย็น
อำเภอบางแพรจังหวัดราชบุรี
ทำพิธีไล่ผีให้กับพระรูปนี้นะคะ
ก็คือพระสงฆ์ที่มาจากจังหวัดศรีสะเกดท่านอายุหกสิบแปดปีแล้วค่ะ
ท่านบอกว่ามีอาการหลงลืม
นั่งไม่ค่อยจะได้ปวดแข้งปวดขา
ร่างกายผิดปกติเหมือนไม่อยากจะทำวัด
เลยคิดว่าจะต้องมาให้อาจารย์ขุนกวีปราบผีให้ซะหน่อย
อาจารย์ขุนกวีก็ร่ายมนต์สวดคาถา
พูดจาขับไล่ผีให้ออกจากร่างหลวงพ่อ
ไม่กี่นาทีหลวงพ่อกรีดร้อง

ไหลแล้ว หมายถึงน้ำตาไหล เลือดมั้งไม่ใช่
น้ำตาหลวงพ่อสิไหลออกมาอย่างเห็นได้ชัด

ดูท่าทีผีจะไม่ยอมออก

เฮ้ย ลูกศิษย์มา จับ พระนอน แล้ว ไล่ ผีเล ย ออก มามึงออกมา เลยมึงออกมาเดี๋ยวนี้ มึงออกมา ฮะ
นอนเลยนะ เอาหมอนนะ โอ้ยโอ้ย ไปเลย ไป
ยทำทำกูทำไม ทำกูทำไม
โอ้ยกูเจ็บกูเจ็บเจ็บเจ็บเจ็บเจ็บ เจ็บเจ็บเจ็บเจ็บ มึงยอมยังล่ะมึงยอมยัง
มึงคุยดีไม่ได้อะ เฮ้ย
ออกไม่ออก ไปไหมกูกูจะกูจะไปอยู่ กูจะไปอยู่กูจะไป
สุดท้ายนะคะร่างที่เป็นร่างผี
ที่อยู่ในร่างของพระเนี่ยก็ออกไป
ก่อนที่จะออกไปก็บอกว่าให้ทำบุญให้ด้วย
พอเสร็จสิ้นพิธีการไล่ผีเสร็จแล้วเนี่ย
ลาโทษหลวงพ่อที่ล่วงเกินไป

ส่วนหลวงพ่อเองก็กล่าวขอโทษต่อคำพูดคำจา
ที่อาจจะไม่ดีไม่งามระหว่างที่ทำพิธี
เนื่องจากว่าควบคุมตัวเองไม่ได้
หลังจากนั้นอาจารย์ก็แยกย้ายกันไป

ครับ เอางี้แล้ว กันนะดูแล้วต้องใช้วิจารณญาณกันด้วยครับผมเข้าใจผมเข้าใจผมเข้าใจ
แล้วเรื่องราวนี้กลายเป็นตำนานไปแล้ว
หลายคนเขาก็พูดถึงว่าเออเป็นไปได้เหรอ

ผีจะมาเข้าสิงพระ
แต่อาจารย์ขุนกวีแกก็บอกว่ามันเป็นไปได้

ที่ลมเพลลมพัดหรือวิญญาณสัมภเวษี

เห็นว่ามีมาจากต่างประเทศมาให้รักษาก็มี
ส่วนเรื่องนี้ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งตำนานบท

ใช่ไหมคะคือขโมยข้าวของไปทั่ว
แต่เรื่องที่จะเล่าเนี่ยเป็นโจรสายหวานค่ะ
มูลค่าตั้งเจ็ดพันบาทค่ะคุณ

นี่ นี่พกมีดเข้ามาชิงทรัพย์ โอ้โห
ที่ว่านั่นคือช็อกโกแลตค่ะคุณชนะ

อยากได้ช็อกโกแลตเอาไปทำไมตั้งเยอะตั้งแยะ
แต่ว่าเนี่ยค่ะช่วงที่เขาเดินเข้ามาในร้านสะดวกซื้อ
มีการถือมีดโชว์เอามากวัดแกว่งไปมา
เหมือนประหนึ่งจะบอกให้รู้ว่าอย่าขัดขวางค่ะนะ

เนี่ยค่ะสุดท้ายก็เดินไปที่ล็อกที่เขาเก็บช็อกโกแลต

เห็นเขาบอกว่ากวาดไปเยอะไล่ได้ไปแยะเลยนะ

พอได้ไปปั๊บก็วิ่งข้ามถนนหลบหนีไป
ตำรวจก็ลงพื้นที่สืบสวนสอบสวนจนเจอ

ที่มันไม่ไกลจากร้านสะดวกซื้อนั่นแหละ
ว่าง่ายอยู่แถวนั้นนั่นแหละ
รู้เห็นอยู่แล้วคุ้นเคยอยู่แล้ว
ชัดเจนมีทั้งหลักตรงหลักฐานรู้แล้วอยู่ไหน
ก็นำกำลังไปจับกุ้มอะไปดูหน่อยช่วงที่จับนายโอได้นะครับ
ตำรวจเนี่ยก็มาเนอะเคาะเรียกหน้าห้องนายโอรู้เลยที่ตำรวจมา
ได้กลิ่นมั้งกลิ่นไม่ดี กลิ่น ว่าจะโดนจับเออทำ ไงอะ
ก็เลยวิ่งหนีไปหลบอยู่ในห้องน้ำแต่ไม่รอดนี่ตำรวจจับมาจนได้
พร้อมของกลาง โอ้โหมีทั้งเสื้อผ้ามีทั้งช็อกโกแลตเนี่ย
คุณผู้ชมคือของที่เขาขโมยมาเนี่ย
เป็นช็อกโกแลตที่ค่อนข้างมีราคาเพราะฉะนั้นเนี่ยที่เห็นอยู่เนี่ย
ก็คือรวมรวมกันแล้วเจ็ดพันกว่าบาทนะคะแล้วสาเหตุเนี่ยก็คือว่า
นายโอเนี่ยเขาบอกว่าก่อนหน้านี้ทำงานเป็นพนักงานล้างจานร้านก๋วยเตี๋ยว
แต่ตกงานไงไม่มีงานทำก็ไม่มีเงินแล้วยังไง
มันคงเกิดเป็นอารมณ์ชั่ววูบ น้ำตาลตกหรือเปล่า น้ำตาลตกเหรอ
ก็เลยอยากได้ช็อกโกแลตมากินเพิ่มน้ำตาลในเส้นเลือดเหรอ
แล้วถามว่าขโมยมาทำไมเยอะแยะ นั่นสิปัญหาคือขโมยมาเยอะอย่างเงี้ย
ไม่น่าจะเกี่ยวเรื่องของการหิวช็อกโกแลตน่าจะเป็นเรื่องของการเอามา
เพื่อที่จะเอาไปขายต่อ เขาบอกไม่ได้เอาไปขาย
ก็อยากกินนะก็อยากกินก็ขโมยมาเยอะ
แบบนี้เก็บไว้ กินหลายๆ วัน ตำรวจเขาไม่ปักใจ เชื่อหรอกคุณชิสา
พฤติกรรมมันน่าสงสัย เอามาเดินตั้งเจ็ดพันอะโอ้ไม่ได้น้อยนะเนี่ย
ข้ามปีเลยทีเดียว แล้วเลือกเฉพาะไอ้ดีๆที่แบบแพงๆด้วยอะ เอออะ
แต่ว่าท้ายที่สุดตาวิเศษเห็นไหมตาวิเศษคือกล้องวงจรปิดเนี่ย
หลักฐานก็มีพยานก็ครบก็จับกลุ่มได้เรียบร้อย
นี่แหละเป็นอีกหนึ่งตำนานของการโจรกรรมของการขโมยช็อกโกแลตไม่น่าเชื่อ
อย่าไปทำตามอย่าไปทำตามอีกหนึ่งตำนานของโจรที่ไม่ดี

ขอเรียกเจ้าโจรพวกนี้ว่าโจรเหม็น ไปขโมยข้าวของแล้วอุจจาระทิ้งเอาไว้อะครับ
เอาดูไปแล้วกันโอ้โหทำไปได้จริง แล้วเหรอคะ
ขออนุญาตใช้คำแบบที่มันที่มันแบบดีๆหน่อยแล้วกัน เอออุจจาระทิ้งไว้อะ เออ
เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่คนร้ายกำลังรื้อค้นข้าวของในร้านอาหารย่านนทบุรี
เรื่องของเรื่องเนี่ยตรงนี้มีคนร้ายเป็นวัยรุ่นสองคนนะ
ช่วยกันแหละหรือค้นทรัพย์สินภายในร้าน
เอาอะไรไปบ้างอะ ไข่เค็ม มีอะไรฮะ ไข่เค็
ไอ้น้ำดื่มโคล่าดำดำ เออ อ๋อน้ำอัดลมอะนะ
ขนมขบเคี้ยวแล้วขโมยมาไม่ได้ไปไหนไกลหรอก ไปไหนอะ
นั่งกินอยู่หน้าร้าน อุ้ยพวกคุณใจเย็นจัง
สักพักไปเอาลำโพงบลูทูธมาบอกว่าเพื่อนนั่งกินกันตรงนี้ชิว

แม่แต่ว่าเท่าที่คุณชนะเล่ายังไม่พอนะคุณผู้ชม
ก่อนที่จะจากไปได้ทิ้งอะไรเอาไว้ให้เจ้าของร้านดูต่างหน้าได้ด้วย
โอ้โห นั่นก็คืออุจจาระ โอ้โห ว้าย
คือเขาบอกว่าที่นี่ที่ร้านนี้ไม่มีห้องน้ำ

มันเป็นผิดที่ร้านที่ไหนเรา
เขาก็เลยขอทิ้งเอาไว้ตรงนี้ให้ดูต่างหน้าซะเลยอะค่ะ ครับ
แถมยังบอกอีกนะว่าที่ทำไปเนี่ยก็ไม่ได้เป็นการแบบแก้เคล็ดอะไร
คือปวดท้องไงมันจะอั้นไว้ยังไงล่ะ

ฝากเตือนไว้เลยนะเนี่ยที่มาก่อเหตุเนี่ย
อือ๑๔๑๕อ่ะยังยั่งเด็กอยู่เลยนะฮะ
ไม่ไหวเลยแล้วก็นอกจากไม่สดใส
ยังมีกลิ่นเหม็นด้วยค่ะ
เอาฝากเตือนนะครับยังไงซะผู้ปกครองอะไรก็ต้องคอยสอดส่องดูแลนะ
เยาวชนก็อาจจะคิดทำอะไรที่มันแบบไม่ทันได้คิดจริง
คุณหันพันแล่นนะแล้วก็ฝากคุณตำรวจช่วยดูในพื้นที่ต่างด้วยแล้วกันนะคะ
เรื่องนี้ค่ะก็อยากจะให้คุณผู้ชมได้ดูเหมือนกัน
เพราะมันเป็นเรื่องอุบัติเหตุที่ไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นกับใครเมื่อไหร่
แต่ถ้าอยู่บนท้องถนนเนี่ยบอกเอาไว้เลยนะว่าอย่าขับรถเร็วเกินไป
เดี๋ยวจะไปชนท้ายเขาแบบเรื่องนี้ค่ะ
โอ้โหคุณชิสาดูดิคือพุ่งตรงมาอย่างเร็วเลยอะ
เหมือนไม่มีการเบรกการชะลอใดทั้งสิ้น
คือตอนแรกน่ะแซงซ้ายมาใช่ไหมกับ รถคันหนึ่งที่เขามีกล้องหน้ารถ ค่ะ ใช่
ในช่วงที่แซงซ้ายมาดูไปเรื่อยนะคุณผู้ชมนะ

พุ่งตรงมาอย่างแรงเลย
แล้วก็ไปชนกับรถคันข้างหน้าที่เขาขับอยู่เนี่ยนะคะ
คือชนอย่างจังแล้วก็ตั้งข้อสันนิษฐานเอาไว้หนึ่ง
คันเร่งค้างหรือเปล่าเบรกแตกหรือเปล่าหลับในไหม
คือมันก็ตั้งข้อสันนิษฐานไปได้เยอะนะคะ
แต่สิ่งที่มันตามมาจากเหตุการณ์นี้ก็คืออุบัติเหตุหลายคันที่เขาได้รับผลกระทบ

ว่าออกขวาสุดแล้วก็ไถไล่ไปอย่างนั้น
สาเหตุมาจากอะไรอันนี้เราก็ยังไม่รู้จริง
ต้องรอให้เจ้าหน้าที่พนักงานเขาตรวจสอบแล้วก็ตัดสินว่า
สรุปแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่

เรื่องของการขับรถนะอุบัติเหตุมันก็เกิดขึ้นได้
เนี่ยช่วงสงกรานช่วงเทศกาลวันนี้
คนอาจจะเดินทางเข้ากรุงเทพเยอะยังไงก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเลยนะคะ
มาดูกันในเรื่องของรถจักรยานยนต์ที่เขาเปลี่ยนเลนนะครับ
โอ้โหวิทย์จะโดนชนเลยล่ะครับ

ยังดีนะที่เบรกทันอะ
กำลังขับรถแล้วเลนส์แบบนี้เขาใช้ความเร็วด้วยนะ
เข้าใจนะว่าคงจะแบบว่าบ้านอะไรอยู่แถวตรงนี้อาจจะไปกลับรถอะนะ

เพราะเอาชีวิตมาทิ้งง่ายเลยนะครับ
ถูกค่ะแล้วเขามาด้วยความเร็วอะ
เขาเบรกไม่ทันทำไง
ถ้าเกิดชนไปแล้วเนี่ยมันจะเกิดความเสียหายอะไรอีก
ต้องคิดเยอะเหมือนกันนะเวลาจะขับรถทั้งที
เอามาให้ดูกันเนี่ยก็ไม่ได้ว่ามาตอกย้ำซ้ำเติมอะไรหรอกนะ
ให้ระมัดระวังจริงนะเรื่องของการขับรถ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งรถมอเตอร์ไซค์

มอเตอร์ไซค์เนี่ยหมวกกัน น็อกก็ไม่ใส่ อืม อุ๊ย
แล้วเปลี่ยนเลนส์แบบกระทันหันแบบนี้นะ

และอีกหนึ่งเรื่องราวอุบัติเหตุบนท้องถนน

แต่งานนี้ก็ทำเอาหวิดตาย
กลายเป็นตำนานเหมือนกันค่ะ

เสามันร่วงลงมาเหรอ เออเนี่ยค่ะ
แล้วลงมาในจังหวะที่รถก็ติดอยู่เยอะเหมือนกัน

เพิ่งจะขยับไปได้นิดเดียวอะ

การขยับนั้นน่ะคือโอ้โห
เป็นการขยับที่สำคัญที่สุดในชีวิต

เพราะถ้ามันโดนรถผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะมีอันตรายถึงคนขับไหม

ก็คงจะต้องเตือนไปยังทุกๆฝ่ายโดยเฉพาะ ถ้าถนนเส้นไหนมีการก่อสร้าง นะคะอาจจะต้องมีการกันพื้นที่ หรือมีการตั้งป้ายเตือนหน่อยหรือมีการเว้นระยะห่างไปเลยไหมเพื่อความจริง เอออืม
ปลอดภัยอันนี้มันเสี่ยงจริงแล้วถ้าหากว่ามีคน
ตายคนเจ็บมานี่ไม่รู้จะชดใช้กันยังไง
จริง ห วัดเสียว นะคะ ดูแล้วก็หวัดเสียวจริง
อีกหนึ่งเรื่องนะครับก็เตือนภัยกันหน่อย

ซ่อมรถอยู่ดีเจ็บแบบงงเลยครับ

อุ้ยดังปั้งใครจุดประทัดเพื่อน

ดาวเลยดาวมาดึงหมุนติ้วรอบหัว
ไม่ใช่เรื่องเล่นนะ เห็นแบบนี้เจ็บนะ อุ๊ย
แล้วมันเกิดขึ้นบ่อยมากกับการเปิดฝากระโปรงรถเนี่ย
ฝากระโปรงหน้ารถเนี่ยนะฮะเพราะเราจะต้องดูตัวเครื่อง
เอาง่ายการเปิดเนี่ยที่เขาทำกันเนี่ยส่วนใหญ่ผมเองก็ทำเติมน้ำเติมน้ำอะไรไอ้น้ำที่ปัดน้ำฝน ง่ายเลย เอออันนั้นอันหนึ่ง
บางครั้งบางคา อย่าลืมนะไอ้ที่ค้ำอะ
มันอาจจะหลุดอาจจะเคลื่อนอาจจะงออาจจะหัก
บางคันมีแบบที่ดึงขึ้นมาเพื่อเอาค้ำไว้

เข้าใจแล้วคือไม่ต้องมามีไม้ค้ำอะไรให้เกะกะ

ซึ่งเราไม่รู้ว่ามันล็อกจริงหรือเปล่า

เพราะฉะนั้นเวลาเอาขึ้นไปแล้วเนี่ย

โอเค ค่อยลงมาก้มเงยดูตัวเครื่อง ค่ะ

ยังไม่ทันจะชัวร์เลยว่าล็อกไม่ล็อก

เนี่ยค่ะตบหัวเราเลยอย่างนี้ดีนะเนี่ยที่มีเพื่อนมาอยู่ใกล้มาช่วย
แล้วก็ดีถึงขั้นว่าไม่แรงจนแบบหมดสติไป
มันคือกระโหลกด้านหลังนี่อันตรายจริงนะคะห่วงใยกันนะคะอีกเรื่องหนึ่งต้องเตือนกันแหละเพราะว่าฟ้า
ฝนช่วงนี้มันค่อนข้างที่จะตกลงมา

ไม่งั้นเดี๋ยวเป็นเหตุการณ์แบบนี้นะคะ
โอ้ พระพิรุณทรงไม่ปลื้มเหรอคะ
โอ้โหก็ออกมาเต้นรับฝน
ดูดูตื๊ดตื๊ดตื๊ดว้าย
ฟ้าร้องฟ้าผ่ามาแบบนี้
มันอันตรายนะเอาจริงอยู่แล้วคือฝนตกอย่างนี้แล้วยิ่งถ้าเกิดดูลักษณะเหมือนเป็นพายุอะคุณชิสา

ฟ้ามันผ่าเปรี้ยงลงมาเนี่ย
แป๊บเดียวเลยนะแล้วมันไม่ได้บอกไงว่าฉันจะผ่าแล้วนะฉันจะผ่าตรงนี้นะระวังไม่ได้มีการเตือน
มันก็เปรี้ยงมันก็แวบลงมาแบบนี้เลยอะนะคะยิ่งหน้าร้อนแบบนี้มันจะเป็นลักษณะฝนตกที่ตกหนักตกแรง
แล้วก็มีฟ้าร้องฟ้าผ่ามีลูกเห็บตกคือฟ้าฟ้าโกรธอะเหมือนฟ้าโกรธลักษณะแบบนั้น
ฉะนั้นก็เตือนตรงนี้ว่าฝนตกอย่าไปวิ่งเล่นกลาง
เพราะว่าคุณสัญญาเอาไว้เยอะไงว่าคุณก็อาจจะเสี่ยงได้ที่ฟ้าเขาจะลงโทษคุณ
ทำไมคุณไม่เตือนผมในลักษณะเออมันจะเป็นป่วยเป็นหวัดหรืออะไร

ฝากเตือนคุณชอบร้องเพลงจับมงจับไมค์ เอาถ้าวันไหนงานไหนขึ้นบนเวที เออจริง
ระวังให้ดีเถอะอย่าเอามือไปจับคานลงคานเหล็กระวังมันเสี่ยงเสี่ยงแบบนี้นะครับ
กำลังร้องเพลงเพราะเลย
เออ กำลังแบบว่าเคลิ้มฝนจะตกไหมอะไรยังไง
ก็อยากจะรู้ว่าตรงที่เธอยืน
อย่าร้องเยอะมันจะเสียตังค์

มีไฟช็อตไหม

มันก็จะมีเสียงแบบแหลมแป้นออกมาหน่อยนิดนึง

ตรงนั้นน่ะด้วยความที่ว่ามันมันก็คงจะมีแบบ

หรือมันมีสายไฟอาจจะสายไฟรั่วเปล่าอันนี้ผมไม่รู้นะ
แต่มันครบวงจรพอดีเพราะว่ามันมีเหล็กข้างบนมันเป็นคานเหล็ก
เป็น ตัวนำ ไฟฟ้า ใช่ พอไปแตะมือคุณถือไมค์อยู่นี่ถูกไหมมัน สื่อนำไฟฟ้าหมดเนี่ยพอมันแตะปุ๊บ
เหตุการณ์ที่มันจะช็อตได้คือมันครบวงจรมันหมุนวนครบพอดี
จริงโอ้คุณดูมีสาระนะฮะคุณเคยโดนเหรอคะ

นักร้องอะเหรอ ส่วนใหญ่ไม่โดนไฟช็อตส่วนใหญ่เวลาผมเจอนักร้องผมจะให้เป็นช็อต
เป็นช็อตเอ๊ะช็อตหรือช็อตนะ
ผมจะให้เป็นช็อตช็อตละร้อยสองร้อย
คุณระวังคุณจะโดนช็อตที่บ้านนะ

แต่ที่คุณเล่าให้ฟังเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องดี

ก็ต้องเตือนกันเพราะว่าบางคนช่วงสงกรานอยู่บ้านถูกไหม
จัดปาต้งปาร์ตี้กันแล้วต่อสายไฟอะไรไม่ได้
ติดเป็นคนติดไมค์ชอบร้องเพลง

ไปดูเรื่องราวของอุบัติเหตุกันบ้างค่ะ

เพราะบางทีเนี่ยเราอยู่บ้านแท้ไม่ได้ออกไปไหนเลย

ไอโด

ปฏิเหตุเกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลา
ซิ่งซิ่งทะลุที่นอนไปเลยค่ะ
โอ้โหหนูน้อยคนนี้กำลังมีอนาคตสดใส
โอ้ยหนุ่มน้อยอนาคตไกล
พุ่งไปสักไกลเลย เออ

ทำไมอะคือปกติอะไอ้รถอย่างนี้ถ้าจะพุ่งแบบควบคุมไม่อยู่

แต่นี่คือ คือตัวเองเข็นเอง มันแรง
เข็นเองพุ่งเองก็ไม่รู้จะฝากเตือนยังไง

เพราะถ้าฝากเตือนไปเด็กคนนี้เขาอาจจะฟังเราไม่รู้เรื่องอีก
ก็อย่างนี้ไงฝากผู้ปกครองหรือผู้ผลิตรถแบบนี้ไหม

เออ หรือไม่ก็ถอดล้อออกสักอันหนึ่ง
มันจะได้ไม่ถลายไปแบบได้ไกล
ดูอาจจะหัวเราะแต่ยังไงซะฝากผู้ปกครองดูแลใกล้ชิดจะดีที่สุด
ค่ะก็เชื่อว่าผู้ปกครองท่านนี้ก็ดูแลอยู่
ก็ด้วยการ ถ่ายคลิปวิดีโอ

เราอยากให้คุณผู้ชมดูในแง่มุมต่าง

แต่ก็ดูเพื่อการเตือนภัยอันนี้ก็ระวังกันด้วยนะคะ
ช่วงสงกรานเนี่ยนะฮะที่มันใกล้จะหมดแล้ว
เราก็คงจะได้เห็นเรื่องของการเฉลิมฉลองอะไรกันบ้าง

ไปดูกันหน่อยเรื่องของรถแห่
แต่เป็นรถแห่ที่ไม่ธรรมดาจิ๋วแต่แจ๋วครับ
รถแห่จิ๋วตรึบปุ้งปุ้งปุ้งปุ้งโอ้โหกลองมาเต็ม
เนี่ยรัวกองแบบมืออาชีพ

เหมือนกัน น่ารัก จริงๆเออเต็ม จริง
มันเป็นบรรยากาศแห่งความสุขอะเนาะก็ปล่อยให้น้องเขาได้เล่นให้ได้สนุกกัน

ก็คงตั้งแต่หน้าหมู่บ้านยันท้ายหมู่บ้านอะ
แต่ดูเหมือนกับแบบเป็นน้องที่เขาอยู่วงโยธวาทิศ

ถ้าชอบทางนี้ก็ช่วยสนับสนุนเผื่อวันหนึ่งโตขึ้นมา
ได้ทำเป็นรถแห่ใหญ่โตมีอาชีพได้เหมือนกันนะ
อันนี้ดีนะหรือว่าเป็นลักษณะของวงดนตรีไหม
ที่ไปจัดโชว์จัดแสดงที่ต่างก็ทำมาหากินได้
เขารักด้านนี้ก็สนับสนุนให้ถูกทาง
ค่ะเนี่ยเชียร์ถ้าหากว่าชื่นชอบนะคะ
ก็ไปติดตามติ๊กต๊อกของน้องเขาได้เพิ่มเติม
อย่างคุณชนะเนี่ยก็ได้รับการสนับสนุนมา
ในเรื่องของอะไรคะเสียงเพลงเหรอ?
เสียงเพลงผมชอบอยู่แล้วฟังแล้วก็เพิดเพลินเจริญใจ
ค่ะทุกวันนี้คุณก็เลยขาดเสียงเพลงไม่ได้
จริงก็ขาดได้บ้างนะ เหรอ
แต่บางอย่างขาดไม่ได้แต่ก็ไม่กล้าพูดตรงนี้หรอก
เดี๋ยวฉันจะถามในโอกาสต่อไปแล้วกัน
คราวนี้จะพาคุณชนะไปดูในสิ่งที่คุณชอบ
การแสดงการรำสวยงามหยดย้อยหยาดเยิ้มเลยนะคะ
งดงามขนาดไหนเอาไปดูกันจ้า
เฮ้ย ไอ้หนู โอ้โห ย่อซะเฮ้ยแต่อ่อนช้อย ไม่ธรรมดา นี่ จ้า
เรียกว่าลีลาหวานย้อยหยาดเยิ้ม
จริงผมจะบอกให้นะพ่อยกแม่ยกนี่ติดเลยนะถ้าเจออย่างนี้
ใช่ถ้าเป็นลิเกเนอะก็ได้นะถ้าเป็นนางรำเนี่ย

เรื่องของฟ้อนรำหรือโตไปจะพัฒนา
มีเรื่องการร้องลิเกเข้าไปด้วยแล้วก็

ไม่ธรรมดาฝีไม้ลายมือดูท่าทงท่าทางนะคะ
นี่ขนาดยังไม่ได้แต่งองค์ทรงเครื่องนะ
ยังเป็นชุดเล่นนะยังดูประทับใจงดงามขนาดนี้
อนาคตนี่แน่นอนเลยน่าจะเป็นบรรยากาศในห้องเรียน
ห้องเรียนรำนัตตสินลักษณะแบบนั้นเพราะว่ามีห้องกระจกใช่ไหมก็จะได้เห็นท่าทาง
แล้วคงฝึกซ้อมกันอยู่ส่วนคนที่เหลือ ยังไงคะนอนค่ะ

อาจจะเป็นเวลาพักถ่ายคลิปกันเล่นเล่นใครอยากจะไปดูเพิ่มเติมนะ
ติ๊กต๊อกต้นรักหนึ่งเก้าเขาโพสต์คลิปเอาไว้
ไม่เคยเห็นนะว่าห้องนาตสินเนี่ยเขาเป็นไง
ผมก็ไม่ค่อยได้ไปเรียนไปเรื่องเข้าไปอะไรอย่างนี้
คุณไม่ใช่แค่วิชานาตสินวิชาภาระวิชากพอสรนคุณก็ไม่เรียนไม่ใช่เหรอ?
คุณนี่รู้ดีจริงแล้วก็ชอบมาพูดเนี่ยในรายการอย่างเงี้ย
ฉันถามเฉยว่ามันใช่ไหมสิ่งที่ดิฉันรู้มา
ใช่มันใช่ผมเลยนั่งอายอยู่นี่ไง
มันผ่านเป็นอดีตไปแล้วค่ะคุณชนะ

พร้อมหรือยังวัยรุ่นโกโกวา มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ โกโกวาที่หนูอยากใส่ โกโกวาคิมิซึนี่ดา
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึนี่ดา
ไอ้หนูไม่ธรรมดา ชุดโกโกวาในตำนานแล้วมาพร้อมกับเพลงแล้วก็ท่าเต้น
ดู เฟี้ยวมากเลยพ่อหนุ่ม โอ้ยอยากรู้จังเลยน้องเขาสักอายุกี่ขวบเอง
เออถ้าดูจากประสบการณ์ดิฉันว่าน่าจะ
น่ารักดีนะ แบบว่าดูหล่อเชียวโอ้ดูท่า
เออได้ได้ได้ได้ แล้วชอบอย่างหนึ่งเจาะหูบ้างคุณชนะ ไม่ธรรมดานะ หมุนหมุนหมุนหมุนหมุน

ใครเป็นพ่อเป็นแม่ก็คงปลื้ม

คุณชอบอยู่แล้วเลี้ยงลุงเลี้ยงลูกอยู่บ้านเนี่ย

ต้องรอลุงชนะช่วยจัดหาให้แล้วนะลุงชนะ

ยันบ่ายเดี๋ยวมันยังไม่ได้เลยอะลุงชนะ

ให้อภัยเดี๋ยวงวดหน้าว่ากันใหม่นะลุงชนะนะ

เฟียวขนาดไหนไปดู

ยมบาลไม่สงสารต้องขึ้นสวรรค์เลยหนอ

แต่งโอ้ ในโลกต้องการคนหล่อ รูปร่างพอดีก็ดีพอ ว่าแต่น้องมาแต่งงานกัน

แล้วเพลงนี้เพลงระดับตำนานเลยนะ
ให้ฟังกี่ครั้งกี่เวอร์ชันก็สนุก
ทำไมน้องไม่

เออเนี่ยคุณชนะคุณก็ร้องบ่อยเพลงนี้
แต่ว่างานนี้

มานั่งฟังเพลงแล้วก็มีแบบการร้องเพลง
คนที่ติดตามติ๊กต๊อกคุณยายอยู่ก็มากดไลค์กันเยอะแยะเนี่ย
มีคนดูตามเยอะแล้วก็มีคนกดไลค์กันเป็นแบบแสน

เขาบอกว่ามียอดฟอลลอเวอร์แล้วนะ

นี่ธรรมดาที่ไหน
จริงเหรอเป็นล้านเลยเหรอ
นี่ขนาดยอดไลค์เรานะ
แฟนเพจตลอดข่าวยังไม่ถึงร้อยเลย

คุณยายยังเป็นโกโกวา
รุ่นใหญ่ เออเฮ้ย

คุณยายเนี่ยแบบอยากจะให้ดูจริงว่าเป็นแบบไหนค่ะ
ชุดตะกวาที่หนูอยากได้ชุดตะกวาที่หนูอยากใส่ ดูโกโก้แม่มียา
มาแล้วลูกจ๋าชุดจักรวาล ที่หนูอยากได้
ดูตะกวาที่หนูอยากใช้
โกโกวาดีดาดีดา เออ

น่ารักดีผมชอบนะเอาจริง
แต่คือแปลงเพลงนิดนึงเหรอ?
คุณยายบอกว่าโกโกวาเป็น
จัตวา คุณยายกุ๊ก

แล้วมีท่าทงท่าทางแต่สังเกตนะคุณยายแข็งแรงมาก

ดิฉันไม่ทราบอายุของคุณยายแต่คิดว่าไม่น้อย

กับกิริยาการแสดงออกคุณยายนี่คือแข็งแรงมาก

มาดูเรื่องของงานปาร์ตี้

กอไก่ จะออกมาเป็นแบบไหนไปดูกันครับ กอไก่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

เขียวนี่อะไรอะ เออสุดท้ายโกโกวา ไม่รู้ โกโกวาโอ้โหสนุกมาก เหมือนกับเกมโชว์ ตอบตอบเกือบถูก นั่นน่ะสิแต่สนุกเนาะ
ปาร์ตี้แต่งตัวธีมกอไก่คือจะ ชุดอะไรก็ได้ขอให้มีกอไก่เออ
น่าสนใจ ลองเป็นแบบหอหีบบ้างไหม อุ้ยมันใจคอไม่ดี
ทำไมอะ มันมีตัวอักษรอื่นตั้งเยอะแยะทำไมต้องเลือกตัวนี้
มันแปลกนะมันยากไงมันจะได้คิดแบบสร้างสรรค์ครีเอทีฟเยอะไงคุณชนะ

หอยแมลงผู้หอยแครงที่คุณชอบลวกกินไง เออแบบนั้นอะ
ดิฉันว่าเป็นไอเดียที่ดีจัดปาร์ตี้ที่บ้านเดี๋ยวดิฉันคิดธีมหอหีบ
คิดมาเดี๋ยวผมไปร่วมปาร์ตี้ด้วย ค่ะให้คุณมานะแต่งตัวตีมหอหีบนะคุณชนะนะ

ไม่ดีอะเอาจริง
งั้นไปงานแต่งงานดีกว่า นะแล้วคุณอาจะแต่งเมื่อไหร่คะ ดี โอ้โห
เรื่องงานแต่งเดี๋ยวว่ากันไว้ก่อนว่ามันจะเมื่อไหร่อะไรยังไง
เดี๋ยวเลิกงามยามดีมีโอกาสเดี๋ยวได้ลุ้นกันแน่

ดิฉันเนี่ยจะได้เตรียมของขวัญไปให้คุณ
แบบพี่คนนี้เขาเตรียมอะไรไปดูกันค่ะ
นี่ค่ะ อุปกรณ์ข้าวของเครื่องใช้สำหรับคู่แต่งงานใหม่

ต้องมีอุปกรณ์ที่ใช้ในบ้านถูกไหม

นี่ค่ะเพื่อนเขาดีแสนดีขนาดนี้
เป็นห่วงข้าวใหม่ปลามัน
จะได้ไม่มีข้าวของใช้ในบ้าน ซื้อให้เลย้ เป็นของขวัญวันแต่งงาน เอ้ยไอเดียด โอ โอ้ อะเล่า ให้ฟังกันหี น่อยแต่ละอย่างเนี่ยนะแหมมันน่าตกอกตกใจดูแล้วเนี่ยก็คงจะเห็นอนาคตคนที่เขาถ่ายคลิปแล้วเอามาโพ
ชื่อว่าคุณมนตรีพิจิตอาจก็เป็นคนที่มอบของขวัญให้นั่นแหละในความที่ว่าเขาสนิทสนมกัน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
นี่จัดให้เลยมันคืออะไร น้ำยาล้างจานครับ อะไรอะคะอืมอะ
เตรียมมาจากกระเป๋าถุงกระดาษมาเป็นพวงเลยเหรอฮะ
ปกติเขาจะมีอะไรล่ะ เป็นพวงมาลัยมงคล
เออแต่นี่เป็นพวงน้ำยาลังคาน้ำยาล้างจานมงคล
พวงมาลัยล้างจานลงมงคล มันจะมงคลจริงเหรอ มงคลมันต้องเป็น
เฮ้ยนี่มันงานมงคลทุกอย่างที่เอามาใช้ในงานต้องมงคล
เออใครนะช่างทำเนี่ยเพื่อนเหรอ
พอเจ้าบ่าวได้ไปถึงก็ยิ้มแห้ง
คือปฏิเสธไม่ได้จะทำหน้าบึ้งใส่เพื่อนก็คงไม่ดี
ถูกไหม ก็ต้องยิ้มแบบ ใช่ ขอบคุณ